ถิติเมาแล้วขับที่ถูกดำเนินคดีไปแล้ว
เฉพาะ ห้า วันใน เจ็ด วันอันตรายเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเนี่ยนะคะ
ที่จะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคน
เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วขับค่ะ
รถขับรถกระบะมานะคะจากนั้นเสียหลัก
พุ่งเข้าบ้านคนค่ะนี่เป็นกล้องจากนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ถลายเข้ามาแบบนี้เลยนะคะและจะเห็นว่าตอนแรกมีเด็กสองคน
เล่นน้ำสาดน้ำสงครานอยู่ที่หน้าบ้านด้วยนะคะ
และคนในบ้านตกอกตกใจวิ่งหนีกันจ้าละวัน
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะจะเห็นว่าคนเนี่ยเริ่มเห็นแล้วอะเนี่ย
ถือถังวิ่งหนีแล้วค่ะวางถังไว้แล้วก็วิ่งหนีไป
และจะเห็นว่ารถเนี่ยไม่ยอมหยุดนะเนี่ยจังหวะนี้น่าจะเหยียบคันเร่งไปต่อด้วย
คลิปนี้ถูกเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดจะเห็นเหตุการณ์ระทึกรถกระบะสีดำคันนี้
วิ่งมาด้วยความเร็วจากนั้นฉลับลงข้างทางลงด้านขวาก่อนนะคะ
แล้วไปเจอแอ่งน้ำพอดีแล้วก็ดรีฟเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งเลย
มีเด็กกำลังเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านด้วย
ข้อความระบุแบบนี้นะคะบอกว่า ถ้าพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นอะไรไป
จะรับผิดชอบเหรอเมาก็นอนหรืออยู่กับที่ไม่ใช่มาขับรถแล้วเป็นแบบนี้
เคสนี้เมาแล้วขับครับ เป่าแอลกอฮอล์วัดได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์คลิปอีกมุมหนึ่งให้เราดูด้วย
แล้วก็บอกข้อความเพิ่มเติมจริงอยู่กันหลายคน
แต่ในคลิปแรกอาจจะดูเหมือนมีคนไม่เยอะเท่าไหร่
สิ่งที่ผมโมโหก็คือผู้โพสต์เนี่ยบอกว่า
เพราะว่าพ่อแม่และญาติพี่น้องอยู่กันเยอะมาก
เป็นวันสงกรานไงคะเป็นวันรวมญาติพอดี
ถ้าทุกคนโดนชนคงเป็นอะไรที่สะเทือนใจมาก
แต่ทุกคนปลอดภัยเคราะห์ดีมีสติหลบรถทัน
นี่คือข้อความของเจ้าของโพสต์เขาเขียนเอาไว้เนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบกับนายประวิทย์ผิวคำเจ้าของบ้าน
เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสิบสามเมษายนที่ผ่านมา
ในอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
แม้ทุกคนจะวิ่งหนีรถทันแต่ว่าข้าวของได้รับความเสียหายเหมือนกัน
ก็คือถังน้ำแข็งอยู่หน้าบ้านตู้แช่ก็อยู่บริเวณหน้าบ้าน
คือถูกชนแล้วก็ไปกระเด็นไปโดนคนได้รับบาดเจ็บอีกนะคะ
มีเด็กสองคนแล้วก็ผู้ใหญ่อีกหนึ่งคนค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านเขาแจ้งตำรวจนะคะ
ก็คือตำรวจสพดอนมดแดง นำตัวผู้ชายคนนี้
ซึ่งเป็นคนขับรถ ไปตรวจวัดแอลกอฮอล์สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
ตามกฎหมายก็คือจะต้องไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คดีนี้เขาบอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าก็คือตั้งแต่วันที่สิบห้านะวันนี้
วันที่สิบหกแล้วเจ้าของบ้านรออยู่เพราะว่าตำรวจนัดเจรจาให้สิบแปดเมษายนนี้
แต่ว่าตอนนี้ทุกคนในบ้านที่กะจะมาอยู่ร่วมกันในวันสงกรานสนุกสนานกันเนี่ย
มีอาการหวาดภาวะกันทั้งบ้านเลยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เมาแล้วไม่ขับนะคะโดยเฉพาะคนที่จะต้องเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้ค่ะ